แล้วจนกระทั่งมีอยู่คืนนึง

อนแล้วคืนนั้นก็นอนตะแคงอย่างเงี้ยแล้ว

มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า
มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า

ส
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ

พลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนพฤษภาคมครับ
เป็นอีกหนึ่งเดือนของปีที่เขาว่ากันว่าน่า
จะเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดแต่ร้อนจากอากาศ
ยังไม่เท่ากับร้อนจากเรื่องเล่าในราย
การของเราและตลอดทั้งเดือนนี้
มีเรื่องเล่าขนหัวลุกเรื่องเล่าร้อน
ร้อนมาฝากทุกท่านกันอย่าง

เชียลไปพร้อมกันฝากคุณผู้ชมนั้นกดซับ

YouTube ไทยรัฐของเราไว้ด้วยนะครับ

ท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนอย่าเก็บ

มาที่อีเมลของรายการที่ ghost station

ครับวันนี้ต้องบอกว่าเวที
แห่งนี้ต้องลุกเป็นไฟเพราะเรามีศิ
ลปินที่ต้องบอกว่าเวลาเขาขึ้นคอนเสิร์ต

เลยนะฮะและเขาพร้อมแล้วที่จะมา

เราได้ฟังกันส่วนจะเป็นใครนั้น
ไปติดตามรับชมพร้อม
กันเลยครับ และตอนนี้แขกรับ
เชิญที่จะมาต้อนรับเดือนพฤษภาคม
นั้นนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่

เป็นอย่างดีสาวสวยเต้นเก่งร้องเก่ง

เป็นเกียรติมาก

เมื่อกี้ผมเกริ่นกับคุณผู้ชม
แล้วนะครับว่ามีอยู่ครั้ง
หนึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งแนนนี่เกือบจะ
กลายเป็นเจ้าแม่หนังผี

ซีรีส์เป็นหนังสั้นของช่องของช่อง

เป็นผีนี่ก็เลยถามเคยถามผู้กำกับว่า

หนังผีคือเล่นเป็นเหยื่อและเป็นคนโดนหลอก

อ๋อดูแบบอ่อนต่อโลก

อย่างเงี้ย เนี่ยคือคือแล้วนอกจาก
ช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่าเกือบจะเป็นเจ้า
แม่หนังผีแล้วเนี่ยชีวิตของเขา
ตั้งแต่ผมฟังข้อมูลเบื้องต้นมา

จริงนะถ้าตัดเรื่องอื่นไปอะคือ

จริง จริงจริง จริงเหรอ

ติปกติเวลานี้รู้สึกอะไรที่

แล้วทุกคนที่มานะคนที่เขามีเซนต์ทางด้าน

ตา เอานึกถึงเนี่ยนี่

มีความสุข โอเคเพราะฉะนั้น
อย่างที่เกริ่นบอกคุณผู้ชมไปครับ
ชีวิตของแนนนี่เขาเริ่มต้นมาจาก
คนที่มีเซนต์นะครับ
แล้วก็มันพลิกไปพลิกมา

ธีมกับเรื่องเกือบเป็น

คิดอะคำว่าร่างทรงกับ

เอาตั้งแต่ช่วงวัยเด็ก

เริ่มต้นมาจากการมีเซนต์

เป็นคนไม่ชอบความมืดเลย ครับ ไม่ชอบความ

แล้วที่บ้านคือย้ายบ้านมาประมาณประมาณสาม
บ้านตั้งแต่เด็กครับแล้วบ้านแรกบ้านหลัง

ชั้นห้าชั้นบ้านคนจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วนี่จะรู้สึกมากเวลาที่เดินขึ้นไปข้างบน
จะไปห้องอาม่าห้องอาม่าอยู่ชั้นสามจะ

จะวิ่งแบบโกยให้เร็วที่สุด แล้วพอย้ายมา อืม

เป็นตึกอีกบ้านคุณแม่อยู่ชั้นสี่

เนี่ยนี่จะวิ่งหลับหูหลับตาวิ่งตลอดอืมเพราะ

ยานว่า ต้องวิ่ง ต้อง สัญชาตญาณใช่

ใหม่วิ่งดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็
เป็นอย่างเงี้ยมาตลอดแล้วก็แล้วก็มีแวบ
บๆบ้างเช่นแบบพี่เหมือนไหมเหมือน

เห็นกล้องแต่หันไปเอาไม่มีอืมคือ

จะดูรายการผีแล้วก็ยิ่งกลัวเข้า

สิ่งสิ่งหนึ่งอะที่เป็นตั้งแต่เด็กคืออาม่าก็สอน

ห้าสอนนั่งสมาธิก็จะอยู่แบบเนี้ยมา

ธิก็จะมีบ้างนะคะ

การ เข้าวงการตั้งแต่เด็กตั้งแต่

แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งคนวงการเขาจะครอบ
ครูต้องมีครูบาอาจารย์ต้องมีครูบาอา

เริ่มรู้สึกว่าคือเกอรี่

ไหมคะทั่วประเทศ ไป

ไปช่วงมีจู่ก็มีช่วงหนึ่ง

สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันเกร็งทั้งตัว

แล้วก็พอจะขยับจะเหนื่อยมาก
ต้องฝืนตัวเองแล้วแบบดึงให้แรงที่สุดถึงจะขยับได้
แล้วนี่เป็นอย่างนี้คืนนึงแบบสี่ห้ารอบ
เป็นเกือบทุกที่ที่ไป

บวกกับอาการที่แบบสมมติเข้าไปในห้อง

ทำไมฉันขนลุกรู้สึกไม่ดีมากเลยกับห้องนี้

เหมือนมันมีอะไรบอกแล้วว่าอย่านอน
ใช่คือรู้สึกไม่ดีคือถ้ารู้สึกไม่ดีปุ๊บเนี่ย

ก็จะโดนอำโดนแบบแล้วก็จะเหมือนแบบ
ลืมตาครึ่งหนึ่งเห็นอะไรแว๊บ
คือยังไม่เห็นนะแต่เห็นแบบแว๊บแว๊บแว๊บ

มันเป็นวิทยาศาสตร์หรือเปล่าฉันอาจจะเหนื่อยไป
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่ง

เพื่อนก็แบบเพื่อนก็กลัวก็สวดมนต์

คือเราต่อให้สวดหรือไม่สวดก็เจออยู่ดีครับ

แล้วจนกระทั่งมีอยู่คืนนึง

แล้วก็ไปตอนนั้นเนี่ยไป

มันเหมือนข้ามจังหวัดมาแล้วไปถึงตรงนั้น

แล้วแบบสะบัดตัวเราขึ้นมาแบบ

จนจนประมาณใกล้หกโมงเช้าก็ลงไปข้างล่าง ครับ

แล้วจนประมาณแปดเก้าโมงเช้าอะก็ไม่ไหว

ก็เลยโรงแรมนี้ไม่โอเคมากอะไรอย่างเงี้ย

อันนี้มาเริ่มมาเป็นเสียง เออจะมาเป็นเสียงเนี่ยมัน

ตอนนั้นนึกว่าตอนแรกคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่าง

จำได้ว่าไปต่างประเทศแล้วกลับมาบ้าน

ตั้งแต่แรกเลยคือนี่รู้สึกไม่ดีกับบ้านหลังนี้
คุณแม่ไม่รู้เป็นอะไรจะเอาให้ได้

คือคุณแม่อยากได้บ้านหลังนี้ อยากได้บ้านหลังนี้มาก
คือไม่รู้ว่าทำไมแต่จะเอาให้ได้

หลังจากอยู่บ้านนี้ได้สักพักหนึ่งก็ไปต่างประเทศ

สิ่งที่เจอคือบ้านฉันไฟดับอยู่บ้านเดียว

นี่ก็ไปนั่งรอแบบนี่ไม่ขึ้นห้องด้วยกลัว
นั่งนั่งนิ่งนั่งแบบนั่งมองพัดลม

นี่ก็แบบสงสัยลมสงสัยลมไม่มีอะไรลม

แล้วก็แบบหลับโดนอำที่บ้าน

บ้านบนเตียงในห้องนอนโดนอำในบ้านนี่

แล้วก็เหมือนแบบนี่ก็พยายามสะบัดแล้วก็แบบหันมาฝั่งเนี้ย
แล้วได้แล้วคือเตียงเป็นเตียงห้าฟุตใช่ป่ะคะ
ปกติจะเอาตุ๊กตาเอาหมอนเอาอะไรวาง

นี่ก็แบบโอ๊ย แล้วง่วงมากคือแบบไม่ไหว
นอน นอนแล้วก็
ในเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นไม่ใช่ฝัน

นี่แบบไม่น่าใช่คนนะพี่นะ

คือลุกขึ้นมาเป็นครั้งแรกที่ทำแบบนั้น

แล้วก็หลับได้แล้วพอหลังจากนั้นไม่นาน

นี่ก็ไปต่างจังหวัดไปอะไรเหมือนเดิมไปคอนเสิร์ตไปอะไร

หลับตาแล้วก็เริ่มมีการอาการเกร็งอีกแล้ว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

แกปิด นี่ก็แบบใช่หรือเปล่า

ดูง่ายมากแต่หลังจากนั้นไปต่างจังหวัดไม่เคยเจอแล้วนะ
นั่นคือหลังจากที่ปิดดวงตาตามที่อาจารย์อะไรท่านบอก

ไปต่างจังหวัดไม่เคยเจอเลยไม่เจออ้าว
ไปต่างจังหวัดจริงหลังจากนั้นนี่ก็สวดมนต์จริงจังจริงจังด้วยนะ
เราก็ไม่เจอไม่ได้โดนอำไม่ได้อะไร
แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นด้วยก็คืองานก็หายเงินก็ดรอป
รู้สึกว่าทำอะไรมันก็แปลก
เหมือนบาดเจ็บด้วยเหมือนดวงเรามันแปลก

ตาปิดตาที่สามแล้วเหมือนจะโอเคไม่เห็นผีแล้ว
แต่มันยังไม่จบนี่แค่ครึ่งทางเท่านั้นเอง

เหมือนดวงตกนี่ก็เลยไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็เพื่อนคุณกิฟซ่า สายมู พาไปพาไปดูดวง อ่า ก็สายมู
นี่ก็เออช่วงนี้ไม่รู้ดวงอะไรรู้สึกดวงแปลก
เขาก็ถามไปทำอะไรมาเนี่ยมีปิดมีทำพิธีอะไรหรือเปล่า
นี่บอกอ๋อใช่เขาบอกปิดดวงเหรอ
นี่ก็บอกไม่ไม่ได้ปิดดวงเขาบอกเนี่ยปิดดวง

ดวงบอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยการที่เราปิดดวงตาแปลว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เองก็ไม่สามารถดูแลได้

ไม่ใช่ปิดแค่ไม่ให้เห็นสิ่งนั้นเพราะมันคือมันคือ
เขาเรียกว่าอะไรอะเรดิโอแบบช่องเดียวกันอะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเคยนับถือเคยศรัทธา

เวลาไปอธิษฐานอะไรก็ไม่ต้องคิดก็ไม่ได้ผลอะ
มันก็เป็นอย่างนั้นเขาก็เลยถามจะเปิดไหม
เลือกไม่ได้ใช่ไหมครับว่าอาจารย์อยากเปิดค่ะ
แต่หนูจะเปิดดวงอย่างเดียวไม่เปิดดวงตาได้ไหมคะ เออ

ก็อะไรก็ได้ให้ดวงมันดีขึ้นละกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

งานสำคัญก็เลยทำพิธี

เป็นครั้งแรกที่อยู่นี่ลำ

ฉันไม่ได้เศร้าฉันไม่อะไรฉันร้องไห้หนักมาก

เหมือนมีร้องไห้หนักมีโวยวายไม่รู้

แต่ลำไทยมือมือแบบลำไทย

ใช่เมื่อก่อนจำได้ว่าตอนเด็กอะ
อาม่าเคยพาไปแบบพวกสวดพายับพวกอะไรพวกนี้
เราเคยเห็นคนลุกขึ้นมาร้องลุกขึ้นมาแบบอะไรอย่างนี้
ไม่คิดว่าวันหนึ่งมันจะเกิดกับตัวเอง

มันมีบางสิ่งบางอย่างแบบโอ้เข้ามาอยู่ในตัวเรา
ใช่แล้วพอหลังจากนั้นก็คืองานก็ดีขึ้น

ดวงก็แบบว่าไม่ค่อยจะเจออะไรบาดเจ็บอุบัติเหตุ

แต่ว่าก็มีก็จะมีไปอย่างเงี้

มีไปงานของช่องนึงตอนนั้นเขาจัดใหญ่มาก

นั่งอยู่มือตอนแรกพนมมือมือจะเป็นอย่างนี้
จะออกไปอย่างเงี้ยแล้วนี่แบบเฮ้ยแบบดึงมือกลับเข้ามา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

เราไม่ได้ชวนเราคนเดียวชวนเป็นสิบเป็นร้อยคนนั่งรถบัสกันไปไม่รู้กี่คันอะ
ต่างจังหวัด เอาไปชุมพรโอ้โห ชุมพร นั่งรถทีแปดเก้าชั่วโมงลงไปแบบเฮ้ยมาไกลขนาดนี้ทำไม
เราก็อะไปเราก็เป็นแบบเหมือนเป็นวัดที่ อยู่แบบในป่าในเขาจริง
แต่ว่าเจริญนะเจริญเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาทำบุญเยอะ
แล้วก็วัดเนี้ยสิ่งที่นี่ไปแล้วนี่ชอบเลยคือค่อนข้างเคร่งไปถึงเขาให้เก็บมือถือก่อน
ตรวจบัตรประชาชนทุกอย่างแล้วก็ อยู่ที่วัดต้องทำงานช่วยงานวัด
ปฏิบัติธรรมนั่งกรรมฐานเดี๋ยวจะมีการเรียนกรรมฐานถือศีลทุกอย่างคือเป็นอย่างเงี้ย
แล้วครั้งที่ได้ลองฝึกนั่งกรรมฐานปกติก็นั่งสมาธิบ้างใช่ไหมคะที่บอกตั้งแต่เด็ก
ฝึกนั่งกรรมฐานปุ๊บอะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ระหว่างที่เรียนแล้วนั่งเข้าไปปุ๊บอะ มีอาการเกิดขึ้น
แล้วตัวก็โยกแบบหมุนเนี่ยนั่งแล้วก็โยกแบบหมุน
แล้วพระท่านก็คงเห็นพระท่านก็นำอยู่นะแล้วก็บอกอืมควบคุมควบคุมให้ได้ควบคุม
นี่แค่นั่งกรรมฐานนะ นั่งกรรมฐานแล้วก็โยกแบบโยกหนักมากแล้วนี่ก็พยายามควบคุมพยายามแบบตรง
ก็แบบฮึบหายใจให้แบบตรงให้ตรงมันก็พยายามจะแบบไปอย่างเงี้ย แล้วแล้วท่านก็แบบสอนอะพยายามจะช่วย
จนพอมันเริ่มจะนิ่งได้มันมันจุดหนึ่งอะแล้วมันแบบปึ้งคือเห็นเห็นเป็นภาพเป็นภาพสีนะ
เหมือนเราลืมตาอย่างนี้แต่หลับตาอยู่
เห็นเป็นภาพเห็นเป็นวิวทิวทัศน์เห็นเป็นทุกอย่างเห็นแบบเข้ามาแล้วเราก็แบบ

เป็นภาพวิวภาพทะเลภาพภูเขาภาพนู่นนี่นั่นแบบเข้ามาเต็มนี่ก็แบบ

เออแล้วก็ไม่มีคำอธิบายจนกระทั่งจบก็ก็มีถามมีคำถามอะไรไหม
นี่ก็เลยถามว่าเออนี่เป็นอะไรอืมแบบหนูเป็นอะไรอืม
ท่านก็บอกว่า เนี่ย มันเคยทำมา เหมือนมีของเก่าเคยทำมา
มีของเก่าเคยทำมา
คำว่ามีของเก่าคือเคยปฏิบัติธรรมนั่งกรรมฐานมาก่อน
แล้วสิ่งที่เป็นคืออาการของชาญ
ไม่ใช่เรื่องผีเรื่องทรงเจ้าบอกว่าโดนผีเข้าไม่ใช่
เพราะเขาถามว่าตอนที่ทำรู้ตัวไหมรู้ตัว

เพราะวิญญาณสองวิญญาณจะมาแบบเกิดขึ้นพร้อมกัน
อยู่ในอยู่ในสถานการณ์แบบสมมุติเรานั่งคุยกันอย่างนี้
มันต้องคนใดคนหนึ่งออกมาไม่ใช่สองคน

ใช่เพราะฉะนั้นการที่รู้ตัวทุกอย่างแต่ควบคุมไม่ได้ไม่ใช่ผีเข้า

เป็นอาการของฌานคือตอนที่ที่ไปนี่ก็ได้เรียนรู้นะคะว่า
อันนี้คือเป็นศาสนาเลยนะศาสนาพุทธเลยนะคะ

ชั้นแรกก็คือแบบเป็นชานที่ไม่ไม่พูดชื่อแล้วกัน
เป็นฌานที่ เรารู้ถึงสมาธิเช่น
รู้ถึงลมหายใจเข้าออกรับรู้ได้จบชั้นแรก
อ่านหนังสืออะไรเข้าใจเนี่ยคือชาร์จแรก
ชั้นที่สองเนี่ยมันจะมันจะเป็นอาการปิติ
ปิติชาญจะมีอาการหลายแบบลุกขึ้นมากระโดดรถเต้น
นั่งแล้วรู้สึกว่าตัวยืดขึ้นตัวใหญ่ขึ้น
ตอนเด็กนี่นั่งสมาธินี่เป็นตลอดอืม
รู้สึกว่าตัวลอยแต่ตัวไม่ได้ลอยแต่รู้สึกว่าตัวลอย
แล้วก็บางคนก็ร้องห่มร้องไห้
บางคนก็ลุกขึ้นมาลำบางคนก็นี่คืออาการของชาหมดเลย
ก็คืออันที่สองที่เราเป็นมาตลอด
แล้วที่มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันได้รับสิ่งกระตุ้น
สิ่งกระตุ้นคือเวลาบทสวดเหมือนบทพายัพอะค่ะ
บทสวดที่เร็ว
มันจะเข้าไปกระตุ้นคนที่มีแบบเนี้ย

นี่คือความรู้จริงของศาสนาที่บอกว่าพอคนอะ

เราก็เลยโดนเอาไปหากินอืม
เช่นบอกว่าเนี่ยนี่เคยด้วยไปวัด
เคยไปทำแท้งมาไม่ ไม่เคยไม่เคยค่ะ ฮะ สมัย
มีอยู่ยุคนึงสมัยหนึ่งคิดอะไรไม่ออก
เห็นคนเป็นลักษณะแบบนี้ทำแท้ง ใช่

เคยไปทำแท้งมานี่แบบไม่เคยค่ะ อืม
ชาติที่แล้วต้องเคย จะรู้ไหมเนี่ย
ชาตินี้ไม่เคยใช่จะโยงไปถึงชาติที่แล้วนะ

เราต้องไปซื้ออันนี้เพื่อที่จะมาแบบว่าออกกรรมออกกรรม
แล้วพระอาจารย์ที่วัดนี้บอกว่าออกกรรมไม่มีกรรมใครกรรมมัน
กรรมแก้ไม่ได้ ใช่ กรรมแก้ไม่ได้
ออกไม่ได้ยังไงก็ต้องรับไป
แต่จะมีวิธีชะลอได้จากการที่วันนี้คุณปฏิบัติดี
คุณปฏิบัติธรรมเมื่อมีปัญญาเกิดขึ้นเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
มันจะช่วยชะลอให้จากที่เขาวิ่งเร็วเร็วเขาวิ่งช้าลงอืม
แค่นั้นแต่จะถามว่าไม่รับได้ไหมไม่ได้เพราะคุณทำอะ ใช่
จะช้าจะเร็วอยู่ที่วันหนึ่งคุณจะต้องรับ ใช่วันหนึ่งยังไงคุณก็ต้องรับไป
แต่นั่นแหละจะช้าจะเร็ว นี่ก็เลยเข้าใจหลายอย่างมากจากวัดเนี้ย
ก็เลยทำให้เกิดศรัทธา เกิดศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติมาเรื่อย
เรื่อยหลังจากที่ไปอะคือวัดอยู่ชุมพรใช่ไหมคะ
ขับรถไปทุกเทศกาลพระใหญ่ ไป ไปเลย เองเลยแล้วรอบนี้ไปเองนะไม่ไปรถ
งงแม่แบบทำไมต้องไปทำบุญที่ชุมพรกรุงเทพไม่มีหรออืม
นี่ก็แบบ มันไม่ใช่แล้วพระวัดนี้ไม่จับเงินเลย ครับ จับคืออาบัติเลยไม่จับ
ไม่แบบไม่อะไรเลยจริงทำให้นี่แบบศรัทธามากแล้วนี่ก็ปัดอยู่ในการปฏิบัติ
อันนี้คือประมาณเจ็ดแปดปีมาแล้ว ก็เป็นอย่างเงี้ยมาตลอดแล้วหลังจากนั้นอะ
ไม่เคยเจออีกเลยอืมไม่เคยมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นอีกเลยอืม
จะมีบ้างช่วงแรกมีบ้างในปีแรกนะที่นั่งกรรมฐานแล้วเอาอีกละวน
วนตัวโยกหมุนอะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์ท่านก็จะเดินมารู้แล้วไง
ควบคุมให้ได้ แบบใจเย็นหายใจลึกควบคุมให้ได้
เราก็นั่งเราก็แบบ คือการนี่ว่าการปฏิบัติธรรมมันก็ต้องมีคนสอนอะอืม
นี่คือพระท่านสอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็อะไรที่เราไม่เข้าใจเราก็เข้าใจ
ก็เลยทำให้เข้าใจว่าแบบโอ้โหคนที่เอาเรื่องนี้มาหากินกับผู้คนเนาะ
แบบไปหลอกเอาเงินเขาหรือบางทีเป็นเป็นวัดเป็นอะไรแล้วทำให้คนไม่ศรัทธามันแย่มาก
ผมว่าเขาเห็นช่องโหวช่องโหวอะไรบางอย่างจากคนที่เขาจะมีอาการผิดปกติแบบเนี้ย
ใช่เขาจะบอกแล้วว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่มันไม่ดีเข้ามาในตัวคนคนนั้น
เช่นมีวิญญาณเข้ามาแฝงเป็นเจ้ากรรมในเวรเก่า มาในรูปแบบต่าง ใช่
บางทีมาเป็นเด็กเป็นคนแกะอะไรก็ไม่รู้ อืม แต่จริงจริงไม่ใช่เลย
จริงจริงคือแค่มันเป็นอาการของเราเป็นแค่คนที่เคยทำมา แค่นั้น อืม อืม อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไม่เจออะไรแบบนี้แล้วมีเหตุผลด้วย
อาจารย์ท่านก็เคยเล่าให้ฟังว่าเวลาที่ปฏิบัติธรรมแล้วนั่งฌานแล้วเข้าถึงอะ
มันจะเหมือนเป็นรังสีมันจะเป็นรัศมีแบบสว่างมากมาก แล้วสิ่งเหล่านี้จะเข้าถึงไม่ได้
หมายถึงว่ามันจะเป็นเหมือน เข้ามาใกล้ยังไม่ได้เลย
เพราะมันสว่างมากมันจ้ามากก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วจริงนี่ไม่เคยเจออีกเลย
แต่เจอก็จะเป็นสิ่งดีเช่นเวลานั่งก็เนี่ยหลับตาเข้าชานก็จะเห็นท่านบอกว่าเนี่ยคืออาการของตาทิพย์
จะเป็นคนที่เคยทำมาแล้วเราจะเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นอิทธิฤทธิหนึ่งมันจะมีหลายแบบอืม
คนที่เห็นเยอะจะเรียกว่าตาทิพย์จะเห็น เห็นลักษณะแบบไหนอันนี้
ก็เห็นรูปอะค่ะเห็นรูปนั่งแล้วก็จะเห็น เห็นแต่สิ่งดี
เห็นแต่สิ่งดีเห็นเป็นภาพเหมือนจิตเราไปท่องเที่ยวเคยเคยได้ยินไหมที่เมื่อก่อนจะมีแบบ

เหมือนถอดจิตไป เหมือนถอดจิตไปแต่ของเราไม่ใช่ของเราเหมือนนั่งแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบ
มันไปไหนแต่มันก็เห็นเห็นเห็นเห็นเห็น

นี่เพิ่งจะมารู้ตัวตอนโตตอนที่เลิกดื่มเหล้าว่า
จริงแค่เป็นคนชอบดื่มเครื่องดื่มที่มีโซดา

ซึ่งจริงมันไม่ต้องเล่าไม่ต้องค็อกเทลไม่ต้องวายก็ได้

แต่ตอนนั้นคือชอบดื่มมาก
นั่งอยู่ที่บ้านคนเดียวก็แบบซื้อมาดื่ม

แต่พอมันเกิดแบบนี้ขึ้นอะนั่งแล้วแบบร้อนเหมือนแบบไหม้อะ

บางทีก็ร้อนจากขาร้อนจากอะไรขึ้นมา

เหมือนชดใช้กรรมอะผิดศีลข้อห้า

เราจำได้ว่าก็มีท่านสักท่านหนึ่งนี่แหละ

ก็อยากจะชดใช้ตอนนี้หรือไปชดใช้ตอนตาย
แล้วจะตายไม่รู้ว่ามันจะทรมานขนาดไหนก็ไม่รู้นะ

อย่างน้อยก็ชดใช้ตอนที่กำลังปฏิบัติไหม

โดนหลายรอบมากหลายรอบมากจริงจนเราเชื่อ
จนเราไม่ไม่กล้าแต่ก็มีบ้างที่แบบ

ดื่มแบบเอ้ยไม่เป็นไรฉันไม่ได้ทำใครเดือดร้อนแก้วเดียว

สิ่งที่เกิดขึ้นคือเงิน

มีอะไรคือเดี๋ยวนั้นเลยนะคือแบบ

จริงๆก็ถือว่าเป็นคนที่มีบุญนะ
เพราะว่าเนี่ยก็ทำให้เห็นเลยว่าเวลาที่ทำผิดแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ดีกว่าคนบางคนที่ผิดไปตลอดชีวิตแล้วก็ไม่เคยรู้แล้วเหลิง
อย่างที่ฟังดูเหมือนกับว่าตัวของแนนนี่อะครับ
คือตอนนี้กำลังเหมือนกับ
ผมสรุปให้ฟังง่ายเลยว่าเหมือนกำลังชดใช้กรรมบางอย่าง
หรือว่าสินใดก็แล้วแต่วันหนึ่งถ้าเกิดทำผิดศิลป์เนี่ย

รู้ไหมมีเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องแฟนเก่า อันนี้
ไม่เคยมีใครรู้แม้กระทั่งเพื่อนแบบเพื่อนเพื่อนสนิทก็ไม่รู้
นี่เคยคบคนหนึ่งแบบประมาณสองสองปี

คบอีกคนนึงแล้วเชื่อไหมว่า

แล้วนี่มาคบคนใหม่คบได้แค่ประมาณไม่ถึงปี

คนใหม่อะพูดประโยคเดียวกันกับที่นี่พูดกับแฟนเก่า

คือตอนแรกเสียใจแบบร้องไห้โวยวายอยู่

โทรไปขออโหสิกรรมอะ

แล้วเพราะเอิญเขาเป็นสายปฏิบัติธรรมเป็นสายอะไรอยู่แล้ว

อืม เพราะฉะนั้นเราพูดถึง คือทำบาปไม่ได้อะคือแบบ

บางทีมันไม่ต้องรอถึงชาติไหนนะ

อย่างน้อยมันยังดีที่มันทำให้เห็นให้เกิดขึ้น

อันนี้แค่สองเหตุการณ์ที่เล่าให้ฟัง

ตบยุงจะอะไรก็คงไม่ทำ

เราสามารถรักษาศีลกันได้

ตั้งมั่นอยู่ในความดีความถูกต้อง

รู้ไหมว่าจริงตั้งแต่เด็กเลยนะ

พอเป็นพอพอมีลูกคือเป็นบ่วงคล้องคออืม

อืม เนี่ยแล้วก็มาเนี่ย

คนเรามันมีกรรมไม่เท่ากัน

นี่อาจจะกำลังชดใช้กรรมบางสิ่งบางอย่าง
ห้ามออกจากไอ้เกราะนี้เด็ดขาด

ได้สติอยู่ตลอดเวลาแล้วก็แบบเฮ้ยต้องอะต้อง
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเขาโตขึ้นเขาก็ต้องมีชีวิตของเขา

ยากมากเป็นสิ่งที่ยากที่สุดตั้งแต่เคยทำอะไรมา

นั่นแหละคือวันที่ ทดสอบจิตใจอีกครั้งหนึ่งเลยนะ ยากมาก
ว่าเราจะอยู่ในสภาวะแบบไหน
ถ้าเรายังอยู่กับห่วงกับบวงเราก็จะทุกข์

จากคนที่แค่มีเซนต์ชีวิตพลิกผัน
ไปครอบครูทีนี้หนักเลย
เห็นผีโอ้โหนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย
กระทั่งเอ้าแหมเห็นผีเยอะปิดดวงซะ

หมายถึงว่าผีไม่เห็นดวงก็เลยตกไปด้วย

ก็ต้องเข้าสู่ในเรื่องของกระบวนการทาง

เพราะฉะนั้นฟังเรื่องนี้เราได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง
หนึ่งคือเรื่องของความเชื่อความศรัทธา
ใครที่มีความเชื่อความศรัทธาอันนี้

แปลเปลี่ยนเป็นเรื่องของพุทธภานิษฐ์

เอาไปเอ้ยโหคุณต้องทำนี่นะ

โชคดีโดนกระชากมาอีกฝั่งนึงอะ

คือสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่กับนี่มาตลอดจนทุกวันนี้

ที่นี่ไม่โอเคมันก็ไม่โอเคจริง

สิ่งที่ควบคู่กันมาที่ไม่ได้เล่าให้ฟังอะ

เออ ทำไมอะ
รู้ไหมว่าจริงๆแล้วอะมันเป็นหนึ่งในเซนส์
มันเป็นหนึ่งในความเชื่อมันเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยนะ

เวลาอยากได้อะไรมากคือสมองเรามีพลังขนาดนั้นเลย
อยากได้อะไรมากหรือคิดถึงอะไรมากต่อให้ไม่อยากได้
คิดถึงอะไรมากเช่นสมมุติตอนเด็กเคยไหมที่นั่งอยู่ในห้อง
แล้วครูจะเรียกเราครูบอก
ให้ออกมาทำข้อนี้หรือให้ตอบเรื่องนี้
เคยไหมที่แบบอย่าเรียกอย่าเรียกอย่าเรียกอย่าเรียก
ครูจิ้มเลยนี่ ใช่ อย่านะอย่านะอย่านะ
วัชรพล จริง ใช่
หรือเมื่อก่อนแม่นี่คือเนี่ยเป็นคนขับรถ

แล้วทุกครั้งจอดจากบ้านแม่แบบอย่าชนนะชนทุกครั้งอืม

เพราะเหมือนในหัวเรามันรับรู้แค่เนี้ยแล้วมันก็
ตั้งมั่นมากตั้งจิตมากอย่าชนอย่าชนชนชน
อันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งที่มันต่อยอดมาจากการปฏิบัติธรรม

เป็นเรื่องของจู่นี้ก็ได้อ่านหนังสือเล่มนี้
บอกว่าสมองเรามันดึงดูดสิ่งเหล่านี้
เมื่อจิตมันตั้งมั่นเป็นสมาธิใช่ไหมสมองมันจะดึงดูด
เช่น วนอยู่ในห้างนี่ก็คิดละสมมตินี่จะเข้าห้างนี้
ฉันจะจอดรถหน้าประตูเท่านั้น
เชื่อไหมทุกครั้งที่นี่ไปห้างนี่จะได้ที่จอดที่ดีมากหน้าประตู
จากตอนแรกแฟนสามีคนปัจจุบันไม่เชื่อ
ไปด้วยทุกครั้งก็จะได้จอดดีๆจนแบบเฮ้ยมากับใคร
มากับใครเดี๋ยว นี้พูดอย่างนี้ ก็คิด เป็นเพราะ เราคือ แนนนี่เราคือรถด้วยอะรถด้วยอะรถก็สำคัญนะ

เป็นคนคือรากฐานนิสัยเป็นคนขี้เกียจเดิน
ก็จะจอดแบบจอดหน้าตึกทุกครั้งจริง
เป็นอย่างนี้อันนี้คือแค่เรื่องที่จอดรถเบา
แล้วก็จะมีอีกเช่นแบบช่วงที่ปฏิบัติธรรมเยอะ
สมมุตินี่นี่จะมาคุยกับพี่แล้วนี่ก็นั่งคิด
นั่งคุยกันประมาณนี้พี่ก็น่าจะพูดประโยคประมาณนี้นะ

เป็นอย่างนั้นอะแปลกป่ะ
เหมือนเราคิดอะไรเราตั้งมั่นกับอะไรเราก็จะได้สิ่งนั้นเหรอ?
สามีคนปัจจุบันเป็นแฟนกันมาสี่ปีกว่าเกือบห้าปีแต่งงาน
เชื่อไหมว่านี่เพิ่งจะมานึกได้ว่า
เมื่อประมาณน่าจะเป็นหกปีเจ็ดปีที่แล้วนี่เคยเขียน
เขียนลงไปในหนังสือให้เป็นรายลักษณอักษรนี่ก็นั่งเขียน

รูปลักษณ์เขาขาวตีสูงนู่นนี่นั่น
ใช่รูปลักษณ์ใช่นิสัยใช่
แล้วมีอีกประโยคนึงที่นี่ชอบเขียนว่า
รักฉันคนเดียวทำเพื่อฉันคนเดียวทุกอย่าง
คือเขาเป็นทุกอย่างที่เขียนไว้
เราลืมไปแล้วด้วยนะแต่ตอนนี้หนังสือเล่มนี้ต้องกลับไปหายังอยู่
พลังดึงดูดของจักรวาล
เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดดีเราก็จะได้สิ่งดี

ก็หลังจากนั้นนี่บอกว่าแม่ไม่ต้องพูดนะแม่หยุดหยุดก่อน
แล้วนี่ก็จะคิดว่าฉันขับรถดีมาก
ฉันเป็นคนขับรถยอดเยี่ยมมาก

มันก็เอาจริงถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากนะ
แค่เราแค่คิดแต่สิ่งดีทำแต่เรื่องดี
อยากได้อะไรก็คิดในสิ่งที่มันดีที่อยากได้
ซึ่งเรื่องนี้มันทำให้นี่นึกถึงสมัยก่อน
ที่เราเข้าใจว่านั่นน่ะเป็นเซนต์และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่นับถือใช่ไหมคะ

ตอนที่นี่อยู่ที่ อาร์ เอส ที่บริษัท อาร์ เอส
จะมีเสด็จพ่อรอห้าองค์สีดำครับ
คลังมากทุกอย่างท่านจะตั้งอยู่ตรงกลางตึกเลย
แล้วนี่จะไปไหว้ท่านทุกวันอังคารพฤหัส

จนจู่มีอยู่วันหนึ่งผ่านมาหลายปี
มีอยู่วันหนึ่งนี่จะไปต่างจังหวัดกับเพื่อน
ตั้งแต่เช้ามีเซนต์ว่ารู้สึกไม่ดีตั้งแต่ตื่นมา
รู้สึกไม่ดีทำอะไรก็แปลก
จู่รถก็แบบขับชนกระจกแบบหายไปเลยข้างข้างซ้าย
เราก็ต้องแบบไปซ่อมแล้วก็เกิดนู่นเกิดนี่ตั้งแต่เช้าอะ

ก่อนจะไปอะเดี๋ยวแวะเข้าอาร์เอสไปไหว้เสด็จพ่อดีกว่า
ดอกไม้เข้าไปแล้วก็เดินขึ้นแท่นบูชาแล้วอธิษฐานท่าน
ว่าแบบเออลูกวันนี้ลูกรู้สึกไม่ดีแต่จะขับรถไปหัวหิน
ก็คือถ้าจะเกิดอะไรขึ้นหรือจะเกิดอุบัติเหตุสิ่งไม่ดี
ขอให้มีคนมาบอกแล้วลูกจะไม่ไป
หันหลังแล้วกำลังจะก้าวเท้าจากแท่นบูชา
ก้าวข้างหนึ่งแล้วอะค่ะเพื่อนโทรมาเฮ้ยมึงอย่ามาดีกว่า
อุ้ยขนลุกว่ะ ขนลุกดิ แบบอย่ามาดีกว่า
เพราะว่าเนี่ยตลอดทางไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรแบบเยอะมาก
ระหว่างทางมาหัวหินอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยแบบ อืม
แล้วก็หันไปมองท่านแล้วก็แบบ
เดี๋ยวนั้นเลยนะน่ะ เดี๋ยวนั้นเลยยังไม่ทันลงเลยอะแบบเฮ้ย อืม
เราเป็นอย่างเงี้ยนี่นี่คือหนึ่งเหตุการณ์ในการอธิษฐานที่ ครับ
เราถึงได้เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราถึงได้เชื่อในอะไรหลายอย่าง
รวมถึงแบบคนที่เขาเชื่อในเรื่องศาสตร์ตัวเลข
เชื่อไหมว่าทะเบียนรถที่นี่ใช้อยู่คนที่เชื่อตัวเลขบอก
ไปดูที่ไหนมานี่มันดีมากเลย บอกไม่เคยดูแต่ชอบ
เบอร์โทรศัพท์ชอบเองเบอร์โทรศัพท์
นี่ใครเลือกให้แบบดีนะนี่ชอบ
คือเราจะเชื่อในเซนต์ของเราว่าเฮ้ยในสิ่งที่เราชอบ
สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันใช่คือมันใช่

เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะคุณผู้ชมคือ
ผมว่าที่แนนนี่พูดส่วนใหญ่เอาจริง

เช่นเรื่องของความศรัทธา
เรื่องของความคิดแต่สิ่งดี
เรื่องของความเชื่อหรือแม้กระทั่งเรื่องของเซนต์ตัวเอง

รวมถึงล่าสุดเชื่อไหมคะต้นปีที่ผ่านมา
ตอนแรกอยู่นอกจากงานบันเทิง
นี่ก็ทำธุรกิจของตัวเองทำบริษัททำอะไรอย่างเงี้ย

เพื่อนก็เป็นแบบเป็นผู้บริหารที่บริษัทเก่า

นี่แบบอยากมาทำอะไรด้วยกันไหมทำบริษัทใหม่ไหม

อืมฉันก็คิดขึ้นมาได้แล้วฉันก็โทรหาเธอด้วยเนอะ
แล้วสรุปก็คือเขากำลังจะชวนนี่พอดี
ก็เลยมาทำด้วยกันแล้วเนี่ยก็แบบเปิดอะไรเรียบร้อยเพิ่ง soft opening ไปค่ะ

เป็นแพลตฟอร์มที่มีออนไลน์ด้วย
เราก็จะมีของของตัวเองคือนี่อยากทำอาหารเสริมตัวเอง
ทำครีมทำอะไรแล้วก็กำลังจะทำลายของเด็ก

อยากทำอะไรให้ลูกใช้อยากทำอะไรให้ลูกกิน

ก็จะมีหลากหลายแล้วก็รวมถึงรับของ partner มาขาย
อย่างตอนนี้ก็มี partner เยอะมากก็จะมาอยู่ในแพลตฟอร์ม
แล้วก็จะมีตัวแทนมีแบบอะไรแบบนี้
ซึ่งมันก็เข้าแก๊ปเราใหญ่ที่เราอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
คิดมาอยู่ตลอดอยู่ในหัววนวนวนวน
จนแบบจนเราคาดไม่ถึงว่าจะมาลงตัวกับเพื่อนคนนี้
ที่ทำงานด้วยกันมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราเข้าขากันดีแล้วเขาก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน

นี่เราคุยกันตอนต้นปีเอาตอนนี้ก็คือบริษัทเปิดแล้วทุกอย่างเลยแบบ

รวมถึงพาร์ทเนอร์ที่เราแบบไม่ได้คาดคิดมาก่อนก็เข้ามา
อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยรู้สึกว่าเราก็จะไปในทิศทางนี้แหละค่ะ ก็จะ อืม
ก็จะทำให้ดีทั้งในเรื่องที่แบบมีเซนต์แล้วก็จะตั้งใจในชีวิตประจำวันด้วย
ยินดีเลยฮะ อยากจะบอกว่าจริงแล้วชีวิตคนเรามันคือความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะ แอบโปรโมท
แล้วก็ความมหัศจรรย์นี้มันก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคนเราได้

พี่เชื่อไหมว่าจริงชีวิตเราอะมันเป็นมันวนเป็นลูปนะ
ลองสังเกตสิแต่รูปนั้นจะเกิดขึ้นทุกกี่ปีกี่เดือนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แต่ถ้าเราเราจะลองสังเกตอย่างเมื่อก่อนลูปนี่นี่จะสังเกตได้เรื่องหนึ่งคือเรื่องความรัก
มันจะวนหลูบแล้วมันจะมาจบที่เดิมแล้วมันจะเกิดหลูบใหม่แล้วมันจะมาจบที่เดิม
กว่าจะรู้สึกตัวก็ผ่านมาเป็นสิบปี
แล้วมันเป็นหลูบอย่างนี้กับทุกเรื่องการที่เราจะออกจากหลูบได้คือเราต้องสังเกต
สังเกตชีวิตถ้าคนบางคนรู้สึกว่าทำไมชีวิตฉันไม่ดีชีวิตฉันตกต่ำ
ฉันเจอแต่คนแบบนี้คุณนั่นแหละดึงดูดมา
ถ้าผมไม่เคยคิดมาก่อนนะจนกระทั่งแนนนี่พูดมาเออถ้ามันเป็นลูปเนี่ยลูปของผมก็คือเรื่องของ หน้าที่การงาน นะครับ
มันเคยพุ่ง แล้วก็เคยแบบดิ่ง แล้วมันก็กลับมาพุ่งใหม่ มันก็จะเป็นลูปของมัน ใช่
เออเออจริง เพราะว่าเราเปลี่ยนความคิดใหม่ครับเราคิดดีทำดี
แล้วถ้าเราสังเกตอะเราจะใช้มันแล้วเราจะออกจาก loop ได้ สมมติเรารู้แล้วว่ามันถึงจุดที่มัน drop แล้วอะ คิดก่อนจะออกมาทำอะไร อืม อืม
เพราะไหนหลูบมันก็เกิดขึ้นอยู่แล้วเราหยุดมันไม่ได้นี่แต่เราออกได้ไง
ออกมาเพื่อ เพื่อไม่ให้หลูบมันมันหนักมันหนักเหมือนเดิม เพื่อจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ใช่แล้วก็ปล่อยวางสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว รู้ทางแล้วก็ปล่อยวาง เหมือนเรารู้ทางลูปอะ อืมอืม
แล้วนี่จะเป็นคนแบบนี้นะถ้าสมมติแบบเกิดอะไรขึ้นจริงๆอะเกิดเรื่องหนักๆหรือสมมติของหายอาจจะเป็นของมีค่าหรืออะไรมากหายไปอะ
นี่จะแบบโอ๊ยเสียดายมากแล้วปล่อยเลย

งั้นไปยึดติดอยู่กับมันเป็นทุกข์อยู่งั้นวนเวียนอยู่งั้นอะ หามันหาไม่เจอทำไงอะ ปล่อยวางแล้วไปต่อ

นี่คือ เรื่องราวของเขาต้องใช้คำว่าเรื่องราวของเขาดีกว่าคือเราเห็นด้วยความที่เขาเป็นคนที่ ลุคสไตล์แบบ คนรุ่นใหม่แบบเฮ้ยดูเท่

เขาเขาผ่านอะไรมาแต่ละอย่างเท่าที่ฟังดูแบบโหเฮ้ยมันมันคนละคั่วมันคนละอย่างกับที่เราเห็น
เชื่อไหมไปวัดจนแม่ชีถามว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนสีผมเป็นสีปกติ

แต่มีแต่มีช่วงผมผมดำผมน้ำตาลช่วงหนึ่งเหมือนกัน แต่ไม่

และนี่คือเรื่องราวของแนนนี่เกอรี่เบอรี่นะครับ
แล้วก็เนี่ยอย่างตัวแทนเข้ามาเราก็จะสอนก็จะอะไรอันนี้ก็เป็นเป็นอีก part หนึ่งในชีวิตใหญ่ๆที่นี่ตั้งใจนะคะ
แล้วก็จริงความตั้งใจคือทำให้ลูก
ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะตั้งใจทำอะไรเพื่อใครขนาดนี้ก็จะทำให้ลูกนี่แหละเพราะฉะนั้นจะทำให้ดี
เพื่อให้เขาโตมาอย่างดี แล้วก็อีกนอกจากนั้นก็จะมีสิ่งที่ทำอีก

แล้ว แล้วก็มีอีกคอนเสิร์ตหนึ่งปลายปีของ อาร์ เอส

เหมือนกับทุกครั้งที่ไอเอสเคยทำ

ตอนนี้เราก็เริ่มเริ่มกลับมารับแล้วก่อนอันนี้ไม่รับ
ก็จะมีไปเล่นตามร้านตามที่ต่างก็เดี๋ยวรอดู

ศิลปินผมว่าเขาคงคิดถึงเวทีของเขา

คิดถึงเวทีคิดถึงแฟนเพลงของเขา
ใช่แล้วแฟนเพลงเราเห็นกันมาตั้งแต่ตัวเล็กๆแบบเด็ก
เด็กเท่ากันจนโตมีหน้าที่การงานกันหมดแล้ว
ทุกวันนี้เด็กเหล่านั้นคือผู้ใหญ่ในวันนี้

ใช่ค่ะก็เนี่ยเหมือนกลับมาเจอกันแต่ละครั้งก็ชื่นใจว่าแบบดีดี

แล้วก็เหมือนเดิมครับฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยครับ
สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์แบบนี้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประสบการณ์หลอนเห็นผีประสบการณ์สยองขวัญคุณสัยมนต์ดำ

อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ
และเหมือนเดิมครับวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรง
เราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอน

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิฝันดีผีไม่หลอกทุกคน

ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ รับ

โคตรดุกับรายการสถานีผีดุใน เพลย์ลิสต์นี้คลิกเพื่อรับ
ชมกันได้เลยครับ